ไทยรัฐทีวี ร่วมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี
ติดตามรายงานพิเศษพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
เมษายน ถึง สาม พฤษภาคมนี้
ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์
โปรดติดตามรายงานพิธีบรมราชาพิธีบรมราชาพิธี